กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

หายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงสายค่ะ
ที่บ้านก็พยายามตามหานะคะ
ท้ายที่สุดแล้วเมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มครึ่งคุณสืบสกุล
ไปเจอเป็นศพอยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ

โดยเมื่อคืนนี้ตำรวจสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมชุดประดาน้ำ
ได้ลงไปค้นหาในหนองน้ำท้ายหมู่บ้านหนองไม้ตาย
ที่หมู่หกตำบลนาขาอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือมีคนเลี้ยงวัวที่อยู่แถวนั้น
เขาบอกว่าไปเจอเด็กสองคนลงมาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้
หนองน้ำนี้ประมาณช่วงสองทุ่มครึ่ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ในการดำน้ำเพื่อหาเด็กนะคะ

ไปเจอร่างของเด็กชายวสันคะสุวรรณอายุเก้าปี
แล้วจากการสอบถามพ่อของเด็ก
ก็คือคุณพ่อวิสันคะสุวรรณอายุสามสิบแปดปี
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตอนสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้
ลูกชายก็มาขอตังค์ไปซื้อขนม
แล้วก็ขอว่าเดี๋ยวจะไปเล่นกับเพื่อนรุ่นเดียวกันในหมู่บ้าน
พ่อก็อนุญาตแล้วก็ให้ตังค์กับลูกไปด้วย
ทีนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงผ่านไปจนถึง ห้าโมงเย็น
พ่อก็เอ๊ะทำไมลูกฉันยังไม่กลับบ้าน
ก็ออกไปตามหากับเพื่อนของลูกแต่ก็ไม่มีใครเจอนะคะ
ไปแจ้งผู้นำชุมชนให้ประกาศเสียงตามสายเอาชาวบ้าน
ช่วยกันค้นหาหน่อยเด็กรูปร่างแบบนี้ลักษณะแบบนี้
ก็ยังไม่มีใครเจอค่ะจนหัวค่ำ
พ่อก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือหน่อย
แล้วก็ได้ข้อมูลจากคนเลี้ยงวัวที่อยู่ใกล้หนองน้ำ
บอกว่าเห็นเด็กสองคนมาเล่นน้ำอยู่บริเวณสาลาท่าน้ำตรงนี้
จนไปดำค้นหาเจอตอนสี่ทุ่มครึ่งว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
คาดว่าน่าจะแอบไปเล่นน้ำกับเพื่อนจนเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
ก็ฝากผู้ปกครองนะฮะในการดูแลบุตรหลานช่วงนี้ด้วยนะครับ